คุณผู้ชมครับแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
เพราะผู้หญิงคนหนึ่งเธอไปประสบเหตุ
ขณะที่เธอเรียกแท็กซี่ขึ้นไปบนแท็กซี่

ดึกแล้วด้วยฮะกลางดึกนะครับ
แล้วก็เธอถูกคนขับแท็กซี่พูดจาลวนลามตลอดเส้นทางเลย
ขอกัดหูหนูหน่อยได้ไหม

เพื่อย้ำคุณผู้ชมนะ
ขอกัดหูหนูหน่อยได้ไหม
และเดี๋ยวพี่จะพาไปเลี้ยงข้าว

ให้ตั้งห้าร้อยหนูไม่ต้องจ่ายค่ารถหรอก

คุณผู้ชมครับนี่ผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้
บันทึกเสียงและแอบถ่ายคลิปไว้ได้
เป็นหลักฐานชั้นดีคุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
ส่งบ้านอะไร ค่ารถเหรอ ก็ค่ารถตอนที่ตอบตกลงไงหนู ให้ลงร้อยเออร้อย สี่สิบ แต่ว่าถ้า
ให้กัดไม่

สี่สิบ โอเคหนูหนูยอมจ่ายร้อยสี่สิบงงโกหกหนูแหละ

ร้อย ไปกินข้าว ให้กัดหู โอเคไหมให้ให้หนูทำไมห้าร้อย คือ ฮะ ได้ไหม ทำไมอะ เออ ไม่ได้

กัด

เออเพื่ออะไรเพื่อประหลาดอะ

ลุงเป็นแมวเหรอมากัดหูหนู โอ้ ไม่รู้

ตายแล้วนะฮะผู้โดยสารเขาก็พยายามใจดีสู้เสือนะคุณนะ
ได้ยินเสียงน้องผู้หญิงไหมพยายามใจดีสู้เสือแต่จริงคุณ
ในใจก็กลัวแหละเพราะว่าคุณคิดดูเวลาป่านนี้แล้วเนี่ย

ใช่นะครับแล้วก็ก่อนที่คลิปจะตัดไปเนี่ย
คนขับแท็กซี่ก็พยายามพูดกลบเกลือนบอกว่า

เฮ้ยลุงมาล้อเล่นแบบนี้ได้ไงแล้วคุณเป็นผู้ให้บริ
รถโดยสารสาธารณะนะคุณจะมาล้อเล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับเธอโชคดีที่เธอยังสามารถรอดพ้นจากเหตุการณ์นี้มาได้แล้วเธอสามารถที่จะลงจากรถแท็กซี่คันนี้มาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
มีการคาดการณ์ว่าคลิปเสียงคาดว่า
เป็นช่วงที่ผู้โดยสารกำลังอยู่บนรถ
และรถคงติดอยู่แถวแยกดินแดง
และผู้โดยสารต้องการที่จะไปที่ห้วยขวางนะครับ
ทีนี้นะฮะเธอก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียล
แล้วก็ฝากเตือนผู้หญิงที่ต้องเดินทางคนเดียวตอนกลางคืน
ให้ระวังตัวกันไว้ด้วยนะครับ

ชาวเน็ตเรียกร้องให้ดำเนินการทางคดีกับ

แต่ว่าไม่มีการรายงานเรื่องของ
สีแล้วก็ข้อมูลบริษัทของรถแท็กซี่คันนี้นะครับ
แต่ว่ารู้เลขทะเบียนเดี๋ยวกรมการขนส่งทางบก

ก็ต้องเรียกคนขับมาสอบถามซิ
ลุงจะไปกัดหูผู้โดยสารทำไม